นี่ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะ
ที่ออกมาแถลงแล้วก็วิเคราะห์กรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

นี่ค่ะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเมื่อช่วงบ่ายโมงอะค่ะ
คุณชูวิทย์บอกว่า ไม่มีคำโกหกใดที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเป็นตัวเองจะรอตำรวจ รอให้การกับตำรวจตอนนั้นเลย เชื่อว่าทั้งห้าคนบนเรือ
ของคุณตังโมนะคะไม่ได้พูดความจริงตั้งแต่แรก
โอ้แล้วเห็นคุณชูวิทย์เขียนแบบนี้นึกถึงรายการของคุณชูวิทย์

มีเขียนจะต้องมีเขียนแบบนี้

คุณชูวิทย์บอกว่าเขาวิเคราะห์เรื่องนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ
มีคดีมาเยอะ ขอวิเคราะห์จากประสบการณ์
มั่นใจประเด็นที่ให้การว่าแตงโมปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกมันไม่จริง

คดีนี้เปรียบเหมือนละครแต่เป็นละครชีวิตจริง

ว่าเป็นคดีประมาทเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล
จนมีคนพลัดตกเรือแล้วก็ไปโทษผู้เสียชีวิต
ว่าไปปัสสาวะท้ายเรือแทน
คือคนทำมันมันมันมันไม่ใช่หนีความผิดมันเบี่ยงความผิด

เพราะความผิดมันก็มีอยู่แล้วล่ะคาคนนี้ใช่ไหม
แต่เบี่ยงความผิด ทั้งๆที่ไม่มีเรื่องอะไรที่มันมากกว่านี้
เบี่ยงความผิดว่าไปโทษคนตายว่าไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกไป
นี่คือประเด็นหายไปวันสองวันแล้วได้คำตอบมา
ว่าไปไปไปโทษคนตายว่าปัสสาวะท้ายเรือซะ
ทั้งที่จะพูดความจริงมาถามว่ามีอะไร
เมามึงก็บอกว่าเมา เมาแล้วขับ แล้วก็เพลินไปหน่อย
ก็ไม่มีอะไรนี่แต่เป็นเพราะว่ากลัวไง
ก็ว่าเมาแล้วขับไม่ว่าขับรถหรือขับเรือ
ก็ต้องหายเมาก่อนแล้ววายเนี่ยขวดเดียว
ผมถามคุณเนี่ยจากประสบการณ์ของผมไปกันห้าหกคนเนี่ยนั่งเรือ
ไม่มีวายขวดเดียวแล้วครับ ผมว่าวายจะลังหนึ่งหรือเปล่าล่ะ
คุณชูวิทย์ยังบอกอีกว่าตำรวจต้องคืนความยุติธรรม
ให้กับผู้เสียชีวิตนะคะเพราะว่าก่อนที่คนบนเรือ
จะไปให้การกับตำรวจหายไปตั้งสองวัน
เพื่อให้แอลกอฮอล์ในตัวมันหายไป
หรืออาจจะมีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ว่าเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องมันคืออะไร
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวก็จะมีท่าแบบ

เหมือนแบบอะไรเข้าจมูกอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองดูภาพไปเรื่อยก็แล้วกัน
เพราะคุณชูวิทย์บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่า
ไม่ใช่แค่ดื่มวายแค่ขวดเดียว
มั่นใจว่าคุณแตงโมไม่น่าจะไปปัสสาวะท้ายเรือ
เพราะว่าในร้านอาหารก็ยังแบบ
เข้าห้องน้ำได้นี่แล้วก็จากร้านอาหารมาบนเรือมันก็แป๊บเดียวอะเนาะ

ต้องไปเข้าไปปัสสาวะท้ายเรือมันเป็นไปไม่ได้
แล้วก็บอกว่าคุณตังโมเขาเป็นคนดังอะนะคะ
การที่มีผู้ชายที่ไม่ได้สนิทคนแปลกหน้าอยู่บนเรือ
คุณคิดดูกันแล้วกันว่าเขาจะกล้าไปปัสสาวะท้ายเรือเหรอ

มีผู้ใหญ่หรือบิ๊กมีสีนั่งรอที่โรงแรม

ขอยกตัวอย่างจากประสบการณ์จริง

เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ใหญ่ไปรอเด็ก
ขณะที่เด็กไปวนล่องเรือ
ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาดื่มวายกันอยู่บนเรือ
เลิกคิดไปได้เลยไอ้ประเด็นตรงนี้ค่ะ
แนะนำว่าคนที่เกี่ยวข้องทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือ

แล้วก็มีประโยคเด็ดนะคะที่คุณชูวิทย์พูดบ่อยนะคะ

สู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณ
ว่าโดยปกติ ผู้ใหญ่ที่ไหนเนี่ย
ถ้าเขาต้องการเด็ก เขามานั่งรอหรือเปล่า
คือเรื่องปกติต้องไม่รอ กลับกันมีแต่เด็กมานั่งรอผู้ใหญ่
ข้อที่สอง ต้องให้คุณไปล่องเรือกินลมชมสะพานกันเรียบร้อยก่อน
แล้วคุณค่อยมาอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงมันมันมีจากประสบการณ์ของผม
มันมีแต่ว่าเงียบเชียบปิ๊บขึ้นไปเลย

เพราะอะไรเพราะถ้าคนหนึ่งใหญ่อีกคนนึงก็ดัง
จะมานั่งให้เขาเห็นประเจิดประเจอนะ
เสร็จแล้วก็หน่วยละนาดขึ้นไปให้คนเห็นมันไม่มี
อันนี้มุมมองคุณชูวิทย์นะฮะ สุดท้ายเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขาไล่สืบสวนสอบสวนนั่นแหละ ใช่ค่ะ ค่ะ